อะไรเย็นดับร้อนกันบ้างดีกว่านะคะ
เดี๋ยวจะพากลับมาจังหวัดนครนายกที่นี่
เขามีร้านไอศครีมโบราณที่เขาบอกว่าอร่อยเด็ดมากเลย
ห่วงเครื่องแล้วก็ที่สำคัญคือหน้าร้อนแบบนี้นะ
รองว่าถ้าได้ทานไอศครีมโบราณกะทิสดแล้วฟินแน่นอน
เดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
เดือนเมษาหน้าร้อนแบบนี้ ตลอดข่าวก็มีเมนูเย็นๆ
ชื่นใจ ดับร้อนมานำเสนอ
เดินทางมาไม่ไกลในจังหวัดนครนายก
กับร้านไอศครีมร้านนี้ที่ขายมานานกว่า สี่สิบ ปี
นี่แหละค่ะคือไอติมป้าปุ๊สูตรโบราณ
ที่ไม่มีใครไม่รู้จัก

ที่ป้าปุ๊ใส่ใจทุกกระบวนการทำ

กะทิแท้แบบไม่หวงเครื่อง
ทำให้ไอศครีมมีรสชาติหวานมันหอมอร่อย
ในราคาเพียงสิบบาทเท่านั้น
สำหรับสูตรก็ได้ร่ำเรียนวิชาการทำไอศครีม
มาจากเพื่อนบ้านในสมัยก่อน
โดยเริ่มทำตั้งแต่เครื่องยังเป็นเครื่องโบราณแบบนี้
เจ้าเครื่องนี้อายุก็ปลาไปเกือบร้อยปีแล้วล่ะค่ะ
สำหรับสูตรก็ปรับให้ถูกปากลูกค้าอยู่เรื่อยมา

ให้หมดถังถึงเนี่ยเขาให้เราหมดเลย
เราก็ปรับไปตามสถานการณ์สถานภาพ
แต่ก็อยู่ในคงเดิมที่เขาสั่งสอนมา
แต่ความหวานอาจจะน้อยมั่ง
อะไรมั่งมากมั่งอะไรอย่างนี้
แต่สูตรนี่เปี๊ยะของเขาเลย

เขาสอนยังไงทำอย่างนั้นเลย
ทุกเช้าป้าปุ๊และลุงสมพงศ์
ต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่เพื่อคันหัวกะทิ
ตักน้ำแข็งและน้ำกะทิ
ลงไปในเครื่องปั่นไอศครีม
และจากนั้นก็นึ่งข้าวโพดและข้าวเหนียวแบบสด

ไม่ใช้ของค้างคืนแบบนี้
นี่แหละค่ะทำให้ไอติมป้าปุ๊และลุงสมพงษ์
เป็นขวัญใจลูกค้าแทบทุกวัย
แถมยังคุณภาพคับแก้วคุ้มราคาสุด

เรียนหนังสืออยู่นะมากินตลอด
ยี่สิบสามสิบปีแล้วกินถ้วยละสามบาทห้าบาท

เอกลักษณ์ของป้าปุ๊อยู่ที่การใช้ทัพพีตักไอศครีมนี่แหละค่ะ
เพราะหากใช้ที่ตักไอศครีมแบบธรรมดา
ตักได้ทีละน้อยไม่ทันใจวัยรุ่นนั่นเอง

ทั้งแบบข้นและแบบน้ำ
แบบข้นคือไอศครีมล้วนๆและแบบน้ำก็คือไอศครีมกะทิผสมลอดช่องและรวมมิตร
ลูกค้าสามารถเลือกเครื่องได้เต็มที่ มีทั้งขนมปัง เผือกกวน ข้าวเหนียวนิ่มๆ ใส่ถั่วราดนม โอ้โหยชื่นใจอย่างแน่นอน
คนพื้นที่การันตีขนาดนี้แล้ว จะรอช้าอยู่ใยรีบตามมาไวๆ ร้านตั้งอยู่ตลาดหน้าโรงเรียนเหลียนหัวอำเภอเมืองนครนายก เปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นจ้า
รับรองอร่อยเย็นชื่นใจแน่นอนค่ะ
อร่อยแน่นอนค่ะ ป้าปุ๊บอก

กันดีปุ๊ระเบิดแก้ว
ไม่ได้ระเบิดขวด ระเบิดแก้วไอติม ใช่เพราะมันเยอะขนาด

ก็ระเบิดพุงคนกินนี่แหละรักล้นมาก

วันนี้นะคุยกันเรื่องของการกระชับไขมัน
แต่ทำไมมีแต่เมนูที่มันชวนให้เพิ่มไขมันก็ไม่รู้